ไปร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่งคุณผู้ชมค่ะ

อยู่ที่ตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิสุนุโลก
อ๋อพิโลกเหรอ ค่ะบ้านคุณชนะแล้วคุณดูก็ดูดูดู
คุณดูคุณเห็นอย่างนี้คุณคิดว่าเป็นเมนูอะไร?
แน่นอนถูกต้องแล้วแต่จะบอกว่านี่คือเมนูราดหน้าน้ำตกค่ะ

มีค่ะแล้วก็ยังมีกะเพราหมูตุ๋นราดเส้นนี่เห็นไหม
แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวซุปเปอร์จัมโบรวมหมูด้วย
แต่ละเมนูชื่อแปลกหูแปลกตาน่ารับประทานเหลือเกิน
คุยกับเจ้าของร้านค่ะคุณอัศวินแดงวังนะคะ
บอกว่าเมนูต่างเป็นการดัดแปลงวิธีการทำราดหน้าแบบเดิม

คือเปลี่ยนจากการผัดเส้นกับซีอิ๊ว

มาใช้วิธีการลวกเส้นแทน

แล้วก็นำน้ำซุปที่มีความเข้มข้นเห็นไหมเนี่ยเนื้อมันข้นคลักเลยค่ะ

เอามาทำอะไรคะราดลงไปในเส้น

แล้วคุณก็จะได้เมนูกึ่งผสมผสานแบบน้ำตกกับราดหน้าผสมกัน

นั่นแหละค่ะคุณค่ะขายดิบขายดีมากเลย
แล้วที่สำคัญราคาห้าสิบบาทย่อมเยาว์ค่ะ

เหมาะสมคุ้มค่าคุ้มราคา
ส่วนเมนูกะเพราหมูตุ๋นราดเส้นนะคะ
วิธีการคือเขาจะเอาหมูตุ๋นเนื้อนุ่มไปผัดกระเพรา
เสร็จแล้วก็นำมาราดลงบนเส้น
ตามที่ลูกค้าสั่งคุณจะเอาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จ

ส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยวซุปเปอร์จัมโบรวมหมูและเนื้อ
ต้องบอกเลยว่าจัมโบ้จริงเพราะว่าทานกันได้สี่ถึงห้าคนแบบจุกไปเลย
แล้วราคาเพียงแค่สองร้อยบาทสำหรับเมนูหมู
ส่วนใครชอบเนื้อสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า
บอกพี่กัดกันเอาไว้แล้วกันนะคะอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่ง
เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งช่วงกลางวัน

เพราะฉะนั้นถ่ายรูปเอาไว้มีเบอร์โทรคุณผู้ชมโทรไป
หรือว่าจะอินบล็อกไปคุยในเฟซบุ๊คก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้านทุ่มก็ได้นะคะ

อยากลองเหมือนกันเนาะมันเหมือนแบบราดหน้าผสมน้ำตกอย่างนี้

ไม่เคยทานเดี๋ยวไปบ้านคุณชนะใช่ไหมแวะไปทานกันหน่อยนะคะเรื่อง